พัดคืองานจักสารที่เป็นอีกหนึ่งงานหัตถกรรมที่อยู่ในชีวิตประจำวันของคนสมัยก่อน
เป็นของใช้ที่ต้องมีติดครัวเพราะใช้พัดโบกตอนติดเตาไฟ
เป็นของใช้ติดตัวสำหรับพัดให้หายคลายร้อนได้
และยังเป็นของใช้ที่พกพาสะดวกติดตัวไปไหนต่อไหนได้
ถือเป็นของใช้ที่เหมาะกับสภาพภูมิอากาศของบ้านเรา
โดยรูปทรงที่นิยมทำกันตั้งแต่ในอดีตเป็นการสารให้มีรูปทรงแบบห้าเหลี่ยม
ซึ่งมีลักษณะเด่นคือขนาดกว้างเหมาะสำหรับนำมาใช้พัด
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน